เราจะพาไปดูกิจกรรมยามว่างของเด็กในต่างจังหวัดหน่อยค่ะ
คุณชนะน่าจะเข้าใจเวลาอยู่ต่างจังหวัด
บางทีของโล่งของเล่นมันอาจจะไม่ได้มีมากมาย
เด็กที่ต่างจังหวัดเขาก็เลยทำกิจกรรมกันแบบนี้ค่ะ

จับกระป๋อมมาทำอาหารคุณ

น้องเด็กเนี่ยช่วงนี้ปิดเทอมด้วยไง
ก็เลยออกไปตามล่าจับกระป๋อมมาทำอาหาร
เมนูสุดแซ่บที่ทำจากกระป๊อปก็คือ

เขาบอกมันเป็นอาหารโอชะในหน้าแรงแบบนี้ของเด็กเลยนะคะ
ก้อยกระป๋อมวิธีการทำขั้นตอนแรกก็คือ
นำกระป๋อมที่หาได้เอามาย่างก่อน
ย่างแล้วก็ลอกหนังออกคือต้องทำความสะอาดก่อนด้วยนะคะ

แต่มันเป็นวิถีชีวิตของเขานะต้องว่ากันแบบนี้
คือพอเขาลอกหนังแล้วเขาจะเอาเนื้อมันมาสับ
สับแล้วก็ไปโขลกไปตำให้ละเอียด
จากนั้นก็จะตักใส่หม้อหรือว่าใส่จาน
แล้วก็ใส่พวกมะม่วงเปรี้ยวซอยใส่ลงไป
ลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะแล้วก็ซอยใบมะกรูดใส่ตามลงไปด้วยนะคะ
ปรุงรสปรุงรสนะแล้วก็คือต้องบอกว่าเด็กเด็กอะ
เขาช่วยกันทำคุณเห็นไหมว่าเขาเป็นการแบบว่าใช้เวลาว่างในช่วงปิดเทอมที่มันเป็นประโยชน์มาก
แล้วก็โรยต้นหอมผักชีคลุกเคล้าให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ก่อนจะตักใส่จานเตรียมเสิร์ฟความอร่อย
ต้องชิมกันนิดนึงว่ารสชาติเป็นยังไงบ้าง
อันนี้คือมันเป็นแบบอาหารตามวิถีชาวบ้านนะคะ
ใครที่เคยทำหรือเคยทานอันนี้บอกกันมาได้เหมือนกันเนาะ
แต่ว่าอยากให้ดูจริงแล้วอยากจะเตือนเรื่องของการปรุงอาหารหน่อยว่า
ทุกอย่างเราอาจจะต้องปรุงให้มันสุกก่อน
กินร้อนแล้วก็ช้อนใครช้อนมันด้วยนะคะ
อันนี้คือบอกแล้วว่าเขาเอากระป๋อมไปย่างก่อน
เพื่อให้มันผ่านความร้อนให้มันสุกก็คือปลอดภัย
เราจะได้แบบปลอดภัยห่างไกลจากโลกด้วย
เราได้ยินกันมามากแล้วเราได้ยินกันมาเยอะ

เคยได้ลองหรือเคยเห็นเมนูแปลกไหมครับ

มีความคล้ายอยู่ครับมันคล้ายแต่

กระป๋อมหรือสัตว์มันก็มีโปรตีนเหมือนกันใช่ไหมคะ
เวลาเราเลือกที่จะรับประทานโปรตีนเราก็ต้องเลือกดีใช่ไหม